มีความเคลื่อนไหวต่างอีกมากมาย
ทั้งที่เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพราะเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการภาพยนตร์

แล้วก็น่าจะมีการตั้งบอร์ดระดับชาติขึ้นมา
พิจารณาว่าใครจะมาสร้างหนัง
ตอนนี้มีค่ายหนังจากประเทศต่างเนี่ย

ส่วนค่ายหนังของไทยถามว่าสนใจไหม
ก็มีสนใจบ้างแต่ยังไม่ส่งรายละเอียด
ให้ทางหน่วยงานเขาพิจารณาดูนะครับ
แต่ว่าต้องรอการตั้งคณะกรรมการและบอร์ดระดับชาตินี้ก่อน
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมเรียกตัวเองทำไม

คือมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลด้วย
ถูกปลอมนะฮะคุณ
ออกมาบอกแบบนี้ว่าทีมหมูป่ายังไม่ได้ผลิตอะไรออกมานะ
คือยังไม่มีอะไรที่จะให้ติดตามอย่างนี้เหรอ?

ยังไม่มีถ้าใครผลิตขายถือว่าของปลอม
แต่ภาพนี้เป็นภาพการใช้ชีวิตของน้อง
ที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับบ้านแล้วนะ
โพสต์ภาพของน้องทีมหมูป่าและโค้ชเอก
หลังจากกลับมาถึงบ้านอยู่กับครอบครัวเป็นวันแรก
ซึ่งแต่ละครอบครัวได้มีการเตรียมอาหารโปรด
แล้วก็จัดงานเลี้ยงรับขวัญอย่างอบอุ่น
และเด็กก็มีสีหน้าสีตาสดชื่นแจ่มใส
เพราะดีใจที่ได้กลับมาพบหน้ากันอีกครั้งคุณ
เพราะว่าน้องเคยบอกว่าแบบอยากกิน
แล้วก็เพื่อนที่คริสตจักรพระคุณแห่งแม่สาย

นอกจากนี้นะน้องพงศ์น้องพงศ์เขาอยากกินน้ำพริกหนุ่มแล้วก็แคปหมู
ทีนี้มีคุณครูจากโรงเรียนแม่สายประสิทศาสตร์มาหา

แถมหลังจากนั้นต่อด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีก
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่มีการโพสต์ภาพออกมา
น้องใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะครับ

เพื่อจะติดตามข่าวสารติดตามเรื่องราวชีวิตของน้อง
แต่ปรากฏว่าคุณนี่ฮะ
ของน้องดอมหรือเด็กชายดวงเพชรพรมเทพอายุสิบสามปี
พร้อมกับโพสต์ภาพของน้องดอมเองและข้อความว่า
ตัวปลอมถอยไปตัวจริงมาแล้ว
เฟสนี้เฟสจริงนะครับ

อยากเข้าไป add friend น้องดอมจังเลยน้องดอมน่ารัก
ช่วงนี้จะไปแอดอะไรขอให้ดูก่อนนะ
ว่าดอมจริงดอมปลอม
หรือว่าหมูป่าจริงหมูป่าปลอม

โพสต์ภาพร้องข้อความ
แจ้งไว้ว่าทางทีมหมูป่า
ยังไม่มีการผลิตสินค้าอะไรออกมาทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือของฝาก
ทั้งนี้หากมีของที่ทำออกมาจำหน่าย
ต้องมีโลโก้สัญลักษณ์ถูกต้องเหมือนเพจนี้เท่านั้นนะครับ

หากตรวจพบจะดำเนินคดีกับคนที่ทำออกมา

นี่เขาโพสต์ออกมากันไว้ก่อนเลย
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่พาดหัววันนี้

เกี่ยวกับการจัดทำภาพยนตร์เกี่ยวกับน้องสิบสามคนเนี่ยนะคะ
โดยนายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ได้พูดถึงหลังการประชุม
คณะกรรมการ ภาพยนตร์และวิดิทัศน์แห่งชาติ

มีรองนายยกรัฐมนตรีนายวิศนุเครืองามนั่งหัวโต๊ะนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าที่ประชุมเนี่ยนะ

ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะสร้างภาพยนตร์เนี่ย
จะต้องมาผ่านบอร์ดชุดนี้ก่อน
แล้วก็จะมีคณะกรรมการประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ คน

รวมถึงมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการ

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แล้วก็มีหน่วยงานหลักก็คือทางกระทรวงวัฒนธรรม
กระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงการต่างประเทศ
รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิด้านภาพยนตร์เนี่ยนะคะ

แล้วจะมีการเสนอตั้งบอร์ดระดับชาติ
ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งหน้าด้วยนะ

ทั้งนี้เรื่องหลักที่คณะกรรมการชุดนี้จะดูแลนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของการผลิตภาพยนตร์

การดูแลลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเนื้อหา

การดูแลเรื่องการคุ้มครองข้อมูลข่าวสาร
ของเด็กและโค้ชอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ซึ่งเป็นเรื่องของความเหมาะสม
ว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน

และก็ภาพลักษณ์ประเทศไทยด้วยนะครับ

ไม่ว่าจะใครจะมาถ่ายทำหนังในบ้านเรา
หรือว่าจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเราเนี่ยไปทำหนัง ก็ต้องมีการตรวจบทอยู่แล้ว ในขณะที่บริษัทต่างประเทศเนี่ยตอนนี้สนใจที่จะมาทำหนังเรื่องราวเกี่ยวกับหมูป่าอะคาเดมี่เนี่ยห้ารายแล้วนะ มีบางรายลง ค่ะ

ส่วนรัฐบาลจะทำภาพยนตร์เองด้วยหรือไม่นั้น
ก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดที่จะตั้งขึ้น
เป็นผู้พิจารณานะครับ
ส่วนทางด้านของการถอดบทเรียนด้านต่างนะ
ก็ทางด้านนายธเนธวีรสิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
กล่าวถึงความสำคัญในการปฏิบัติการทางวิศวกรรม

ในวงเสวนาถอดบทเรียนปฏิบัติการทางวิศวกรรม
ช่วย สิบสาม หมูป่ากู้ภัยระดับโลก
คุณก็ตอนที่ปฏิบัติการกันอยู่นะ
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
ทางตำรวจหรือว่าทางหน่วยกู้ภัย
เขาก็เอาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างนานา

แล้วก็ถามว่าท่านดูแลหลายอย่างเหมือนกันนะ
เรื่องทางน้ำด้วยเรื่องช่องปล่องโพรงด้วย
แล้วก็เครื่องสแกนต่างที่เราได้ยิน
จะไปสแกนผนังถ้ำทะลุเข้าไปข้างใน
และจะรู้ว่าข้างในมีลักษณะอย่างไร
แล้วก็ผนังถ้ำมีความหนาแค่ไหนในการที่จะขุดจะเจาะนะฮะ
เรื่องของอุปกรณ์ทางวิศวกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ
แล้วก็ถูกนำมาพูดว่าควรจะถูกนำมาถอดบทเรียน
ทีนี้ทางวิศวกรรมสถานจะรวบรวมข้อมูลองค์ความรู้
เทคโนโลยีทั้งหมดและจัดทำเป็นธรรมเนียบ
รายชื่อผู้เชี่ยวชาญการใช้เทคโนโลยีวิศวกรรม
จากทั่วประเทศนะครับที่เข้าร่วมในภารกิจครั้งนี้
มาต่อยอดถอดเป็นบทเรียนในการกู้ภัยด้วยเทคโนโลยีวิศวกรรม
อกจากนี้ยังเตรียมเสนอแนะให้มีการนำเทคโนโลยีวิศวกรรม
การจับพิกัดของสถานที่จากเครื่องโจโรสโคป
และทำแผนที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอย่างสมบูรณ์แบบในอนาคต
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกเทคโนโลยีพวกนี้
สามารถระบุตำแหน่งในถ้ำได้อย่างแม่นยำ
แล้วก็ควรจะสำรวจถ้ำอื่นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ใช่ครับเมื่อวานเขาก็มีการสัมมนากันนะ
พร้อมกับทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ